สงกรานต์ปีนี้ไทยรัฐทีวีขอเชิญชวนชาวไทยทุกคนใส่ชุดไทยแบบนี้
ทุกคนที่ไทยรัฐทีวีเราเริ่มกันแล้วไม่ว่าจะเป็นรปภ.

คุณผู้ชมสามารถร่วมกิจกรรมผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ได้ทุกช่วงข่าว

แล้วอย่าลืมใส่ชุดไทยออกไปเล่นน้ำ